ดิฉันดูเห็นภาพแล้วก็หวาดเสียวเหลือเกิน
ผู้หญิงคนนึงค่ะเธอไปเสริมคาง

ดูสิคุณเห็นไหมที่โผล่มานั่นน่ะ

ซิลิโคนมันทะลุขึ้นเหงือกมาเลย

เธอบอกว่าเธอไปติดต่อกับทางคลินิกที่ทำนะ

คลินิกบอกว่าไม่มีนโยบายคืนเงิน

แล้วเธอบอกว่าอุ๊ยฉันจะมั่นใจได้ยังไง
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าเธอไม่แก้ไขเนี่ยนะ
ตัวคนไข้เนี่ยนะคลินิกเขาบอกว่าคืนตังค์ไม่ได้จริง
นี่ค่ะผู้เสียหายคือนางสาวพัสราพร
เกียรกุอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวบุรีรัมย์นะคะ
ตอนที่เปิดให้ดูเนี่ยเราก็หวาดเสียวเหลือเกิน
เพราะว่าตรงนั้นขาวเนี่ยมันคือซิลิโคนค่ะ

เธอเล่าให้ฟังนะสามเดือนก่อนเนี่ย
ใช้บริการที่ร้านเสริมความงามแห่งหนึ่ง
อยู่บริเวณตลาดไนท์บาซาที่บุรีรำ
คือต้องการจะไปเสริมคางให้มันเรียว
ราคาเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
แต่เธอบอกว่าตอนที่เสริมคางน่ะ

สอนวิธีการทำให้กับพนักงานของคลินิก
แล้วหลังจากนั้นหมอไม่ได้ลงมือทำเอง
แต่ให้พนักงานเป็นคนทำ
บอกว่าตอนที่ทำอยู่เนี่ยนะ

แต่ก็คิดว่าเออก็หมออยู่ใกล้
หมอน่าจะช่วยควบคุมช่วยดูแล
ก็ลงมือเสริมคางจนเสร็จสิ้นนี่แหละค่ะ
ทีนี้เธอก็คิดว่าพนักงานคนนั้นน่ะ
ก็คงทำเป็นมั้งณความรู้สึกตอนแรก

แต่เธอบอกว่าเธอมีอาการบางอย่าง
คือระคายเคืองตรงคางหลังจากทำมาแล้วนะ

ให้ ออกมา แค่นิด นึง พนักงานบอกว่าอ๋อเรื่องปกติค่ะ
เวลาผ่าตัดคางเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ

แต่ทีนี้เวลามันผ่านไปเนิ่นนานไปเนี่ย
อาการมันก็ยังไม่หายเลย
แล้วมันปวดปวดจนกินข้าวไม่ได้
เดือนหนึ่งผ่านไปซิลิโคนทะลุเข้ามาในเหงือกแบบนี้
เธอก็เลยรีบไปหาหมอที่คลินิก
แต่ปรากฏว่าที่สาขาบุรีรำน่ะ

ตอนที่ทำเขาสอนพนักงานเขา
เขาสอนพนักงานเขาเป็นคนผ่าตัดให้หนู

แต่คือว่าตอนนั้นส่องกระจกดูก็
เห็นผลงานมันก็โอเคไงค่ะ

กลับมาได้ประมาณไม่ถึงเดือนนะคะ

แต่ซึ่งหนูไม่มีหลักฐานตรงนั้นไงค่ะว่าเขาเป็นคนผ่าตัดให้หนู
แล้วหมอสอนเขาทำสอนเขาทำตรงนั้น

นี่ไงไม่มีหลักฐานคือตอนนั้นมันจะทำอยู่แล้ว
เธอจะถ่ายคลิปเอาไว้จะอัดเสียงเอาไว้ก็ไม่ได้
แล้วอย่างที่บอกค่ะพอไปติดต่อที่สาขาบุรีรำ

พนักงานก็บอกว่าให้ติดต่อไปที่สาขาใกล้เคียง
สาขาใกล้เคียงอยู่ข้ามจังหวัดค่ะอยู่ที่สุรินทร์
แล้วพนักงานก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ใหม่จะแก้ไขให้
แต่ตัวเธอเนี่ยเธอบอกว่าไม่กล้าแล้วอะ
กลัวขอคืนตังค์ได้ไหมห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จ่ายไป
ของหมื่นห้าขอสักเจ็ดพันกว่าก็ยังดี
ทีนี้คลินิกบอกว่าไม่มีนโยบายคืนเงิน
ท้ายที่สุดเธอก็เลยต้องตัดสินใจให้หมอเอาซิลิโคนออกนะคะ
แล้วสิ่งที่เธอเสียไปเธอบอกว่าโหเสียตังค์ไปด้วย
กลายเป็นว่าซิลิโคนที่เอาออกไปเท่ากับว่าคางไม่ได้เสริมซิลิโคน
แล้วหลังจากถอดซิลิโคนออกเดี๋ยวดูภาพหลังหน่อยค่ะ
เดี๋ยวดูนะเธอบอกว่าเธอไม่ปกติ
อันนี้เป็นภาพก่อนนะคุณผู้ชมขอดูภาพหลัง
คางของเธอเนี่ยมันมีรอยรอยเหมือนเป็นรอยบุ๋มเข้าไป
มีรอยยุบเข้าไปมันไม่เหมือนเดิม
ทีนี้เวลาเธอจะใช้ชีวิตปกตินี่อันนี้คือหลังแล้วนะคะ
เอาซิลิโคนออกไปแล้วเธอเห็นคุณผู้ชมเห็นจุดที่เธอชี้ไหม
ตรงนั้นมันบุ๋มมันยุบไป
วิธีการที่เธอแก้ไขด้วยตัวเองเนี่ยนะ
ก็คือการเอาเครื่องสำอางกลบลอยบุ๋มตรงนั้น
บอกว่าตรงนี้มันก็ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตเหมือนกัน
แล้วล่าสุดนะคะตัวเธอก็เลยไปพบเจ้าหน้าที่
กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสคบนั่นแหละ
แล้วก็สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำ
เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เพิ่งรู้ด้วยรู้จากเจ้าหน้าที่ว่า

ยังไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดดำเนินการ
เธอก็เลยบอกว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่าที่ผ่านมามันได้รับผลกระทบหลายอย่าง
จากเจ็บตัวแล้วเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วย
ตังค์ก็เสียคางก็ไม่ได้เสริม
เรื่องนี้นะคะทางด้านนายแพทย์เชี่ยวชาญ
เวชกรรมป้องกันสาธารณสุขจังหวัดบุรีรำ
คุณหมออัครวัฒน์เพียวพงควัฒน์ก็เปิดเผยนะคะ

เคยมายื่นเอกสารเอาไว้เมื่อสักเกือบปีที่ผ่านมา
แต่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดกิจการเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็จะต้องแจ้งความกับตำรวจเอาผิดนะ
อันนี้มีโทษคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน

แล้วนอกจากนี้นะคะผู้สื่อข่าวสุรินเนี่ย
ก็เดินทางไปตรวจสอบอีกหนึ่งสาขาของคลินิกนี้
ซึ่งเปิดอยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์เลย
ติดกับปั๊มน้ำมันตรงสี่แยกไฟแดงวัดหนองบัว
มันเป็นลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นนะคะ

เปิดช่วงเย็นนะหกโมงถึงสองทุ่ม
สาขานี้เพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือน
บรรยากาศรอบเนี่ยก็เปิดไฟในร้านนะ
แต่ล็อกประตูไว้แล้วก็มีรถจอดอยู่หน้าคลินิก
เราพยายามที่จะไปสอบถามไปพูดคุย
ปรากฏว่าเราไม่เจอพนักงานไม่เจอลูกค้าไม่เจอคุณหมอ

อย่างที่บอกเรื่องคลินิกที่เปิดแบบไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้ก็ต้องมีกระบวนการแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายนะ